และที่ดูกันทุกวันอยู่แล้วนะครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้จะนำเสนอร้านนี้เลยบอกเลยว่าดูแล้วคุณจะหิวค่ะ
นี่คือร้านที่มีชื่อว่าคลุกกับข้าว
เป็นเมนูที่อยากจะแนะนำก็คือเมนูนี้หมูสับปลาเข็ม
อันนี้หาทานยากนะเขาบอกว่าเป็นสูตรที่คุณพ่อของเจ้าของร้านเนี่ย
เคยทำให้ทานตอนเด็ก ผมบอกเลยผมไม่เคยทาน
อร่อยมากคุณนะแล้วเขาก็เลยทดลองสูตรนะลองทำไปทำมา
เพื่อให้มันสะดวกทานกับคนรุ่นใหม่แล้วก็เข้ากับยุคโควิดแบบนี้
ที่หลายคนอาจจะอยู่คอนโดใช่ไหมไม่สามารถทอดปลาเค็มเองได้
มันมีกลิ่นแรงไงคุณเขาก็เลยทำหมูสับปลาเค็มแบบ
ไม่ได้ปรุงรสชาติใดเพิ่มเติมนะคือให้ได้รสชาติจากวัตถุดิบล้วน
ล้วนก็คือจะมีความหอมแล้วก็เค็มของปลาเค็มอยู่ในนั้น

ไม่ต้องคุณสามารถเข้าอุ่นในไมโครเวฟได้เลย
แล้วพออุ่นเสร็จออกมาคลุกข้าวสวยร้อน
บีบมะนาวใส่หอมแดงใส่พริกนิดนึง
อร่อยใช่ล่ะและสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะคุณ
ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อคุณสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เลย

เอาล่ะใครจดไม่ทันแชะไม่ทันจะสั่งทาน
อยากจะให้เราโปรโมทร้านให้ก็ดูตามกติกาแบบนี้
ส่งรูปมา สองถึงสาม ภาพ หรือเป็นคลิปสินค้า
เอาแบบสั้นนะไม่เกินหนึ่งนาที

แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ